ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวที่หัวหินนะครับตอนนี้ต้องภาวะเลยครับ
เพราะว่ามีโรคจิตนะครับไปเขียนข้อความเอาไว้บนกางเกงชั้นในของเธอ
ตากไว้หน้าบ้านนี่ฮะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยโพสต์นะครับ
ภาพกางเกงชั้นในที่มีข้อความลามกนะ บอกว่ารบกวนหน่อยเนี่ยตากผ้าไว้หน้าบ้าน
เจอแบบนี้จะทำยังไงดีนี่ฮะก็เลยมาเตือนภัยกันนะครับ
บอกว่าหอมอะแล้วก็ทำอะไรเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมอ่านเองแล้วกันเนาะเขาก็เขียนให้อ่านชัดเจนอยู่แหละ
อยากจะนู่นนี่นั่นคนใส่จังอะไรเนี่ยฮะ
ก่อนเกิดเหตุตากชุดชั้นในไว้ที่หอพัก ตอนเช้าก็จะมาหยิบไปใส่
ไปทำงานแล้วก็เจอข้อความแบบนี้ก็เลยส่งไปที่เพจ
พลเมืองในนครหัวหินให้ช่วยลงให้หน่อยเพื่อเตือนภัยกัน
เธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหากล้องวงจรปิด
เจ้าของหอจะให้กล้องวงจรปิดจะไปตรวจสอบ
จะได้เห็นว่าใครมาทำ จะได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกัน ค่ะ
เพราะว่าคนแบบนี้เนี่ยมันอันตราย